ดูเหตุที่จังหวัดสงขลากันก่อนนะฮะเกิดเหตุระทึกครับ
เมื่อจู่มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งกระโดดลงไปในคลองอุตภัวร์
ญาติเนี่ยพากันช่วยฮะช่วยอย่างทุลักทุเลกว่าจะช่วยขึ้นมาได้นะครับ
นี่เป็นภาพส่วนหนึ่งของกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้นะฮะ
นี่ครับช่วงตีห้าเช้ามืดวันนี้มีชายวัยรุ่นกระโดดลงไปในคลองอุตภัวนะฮะ
ซึ่งเป็นคลองขนาดใหญ่ที่ไหลผ่านตัวเมืองหัดใหญ่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสาราริมน้ำตรงนี้ภายในซอยจันทวดีเขตเทศบาลเมืองควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งตรงนี้มีความสูงจากตลิ่งประมาณห้าเมตรนะครับ
แล้วก็ทีนี้พอตรงไปในคลองแล้วใช่ไหมฮะก็ลอยคอติดกับกอสวะ ได้รับบาดเจ็บ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าตกไปมันกระแทกใช่ไหมฮะ
แต่ยังโชคดีนะฮะขณะเกิดเหตุนั้นมีชาวบ้านซึ่งนอนอยู่ตรงสาราริมน้ำ
เห็นเหตุการณ์แล้วก็รู้จักกับผู้ชายคนนี้ก็เลยรีบวิ่งไปบอกญาติญาติให้มาช่วยเหลือกัน
เพราะว่ามีบ้านพักอยู่ภายในซอยใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ในพร้อมกันนี้ก็ประสานหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองควนลังเข้ามาสแตนบายเลยเพื่อช่วยชีวิตนะครับ
คนที่กระโดดลงไปอายุ สิบแปด เองคุณ ชื่อนายจิรพงศ์สุดถนอมนะฮะหรือนายซันนะครับ
โดยมีพ่อลงไปช่วยประคองร่างในคลองแล้วก็ญาติญาติรวมทั้งชาวบ้านก็รีบเลย
ในการที่จะใช้เชือกแบบนี้นะฮะนำตัวขึ้นมาจากคลองคือทั้งพ่อทั้งลูกเลยฮะ
กระโดดลงไปโดยไม่คิดชีวิตเลยนะคุณนะ
เพราะว่ากลัวลูกจะจมกลัวลูกจะไหว้ไม่ไหว
ตัวเองเนี่ยขอเป็นที่เกาะให้ลูกคุณผู้ชมคิดดูนะครับ
สุดท้ายนำตัวขึ้นจากคลองได้สำเร็จทั้งพ่อและลูกนะฮะ
โดยนายหมีเพื่อนบ้านที่นอนอยู่ที่สาราริมน้ำและเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตอนเกิดเหตุที่นายสันเขามากระโดดนะ
คือเขาเดินไปนั่งที่ระเบียงสาราริมคลอง
แล้วทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาพลัดตกลงไปหรือเขาตั้งใจกระโดด
แต่ท่าทางเหมือนคนที่พลัดตกไปในคลองนะฮะ
ด้านญาติญาติก็เปิดเผยว่านายสันมีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่ระหว่างรักษาตัว
แล้วก็เพิ่งจะมีลูกสาวอายุประมาณหนึ่งขวบมาอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ยายในซอยเกิดเหตุนะครับ
และพ่อของนายสันเพิ่งจะเปิดร้านทำกุญแจให้
แต่ตอนที่ออกจากบ้านมากระโดดลงคลองเนี่ย

มารู้อีกทีเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขารีบบอกต่อกันจนกระทั่งจนกระทั่งถึงหูครอบครัวนะฮะ
หลังจากนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องสภาพจิตใจนะครับ
แล้วก็นายสันยังมีลูกเล็กที่ต้องดูแล
ทีนี้ก็ต้องดูแลทั้งลูกชายแล้วก็ดูแลทั้งหลานด้วยนะ
ต้องระวังนะครอบครัวก็ไม่รู้เดี๋ยวจะก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ